เพราะว่าตำรวจกำลังตั้งด่านตรวจนะครับ
และมีรถกระบะพุ่งชน
ทำให้ตำรวจคนนี้นอนจมกองเลือดเลยล่ะครับ

ขณะที่ครอบครัวของตำรวจผู้เสียชีวิต
ฝากถึงชาวเน็ตที่นำภาพไปโพสต์

โดยที่ไม่รู้ความจริงด้วยนะครับ
ก็กรณีนี้นะครับโลกโซเชียลแชร์ภาพของนายตำรวจ

ขณะตั้งด่านตรวจบนถนนบางนาตราด

ก็ญาติของตำรวจก็รู้สึกเสียใจนะฮะ

ทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวก
ดูแลการจราจรแล้วก็ตรวจสิ่งผิดกฎหมาย

เดินทางไปที่วัดตรีทศเทพวรวิหาร

ของดาบตำรวจพาสวีศรีชัย

ขณะที่ภรรยาของดาบพระสวี
ยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียครั้งนี้นะครับ
ด้านของนางธนาภาษีวิชัย

เปิดเผยนะครับว่าครอบครัวทำใจไม่ได้จริง

ซึ่งตอนนี้มีชีวิตอยู่กับพี่ชาย

พี่ชายกับภรรยาจะสนิทสนมกันมาก
ไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดนะครับ
ที่ผ่านมาพี่ชายเคยเล่าให้ฟังว่า

ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านตรวจวัดควันดำ
น้องสาวเองก็ได้แต่เตือนพี่ชายนะครับ

เห็นพี่ชายได้ทำหน้าที่ตำรวจที่เขารัก
วินาทีสุดท้ายของชีวิตนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะที่ชนพี่ชาย

เพราะทราบจากพี่สะพ้ายว่าได้มากราบขอขมา
แต่กลับรู้สึกโกรธคนที่นำภาพพี่ชายไปโพสต์ในโลกโซเชียล
และคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ต่อนะครับ
โดยมีการโพสต์ว่าพี่ชายผิดเอง
กระโดดไปขวางรถเขาเองทั้ง
ทั้งที่น้องสาวบอกความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
เพราะรถกระบะขับมาชน
ทั้งที่รู้ว่าบริเวณนั้นมีการตั้งด่านตรวจ

และขอให้หยุดวิพากษ์วิจารณ์
หากไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับ

เพราะว่าคุณไม่รู้อะไร
แต่คุณเอาศักดิ์ศรีของพี่ที่เขาทำ

คือเขารักวิชาชีพนี้

คือเขามีความเป็นตำรวจในตัวค่อนข้างเยอะ
แต่คุณไม่รู้อะไร
แต่คุณเอาข่าวแค่นี้มาสร้างยอดไลค์
หรือมาทำให้คือเหมือนไม่เคารพไม่เคารพสิทธิเขา
อย่างที่บอกยังก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมว่า

ตำรวจคนนึงเลือดออกอะ
แล้วบอกว่านี่ไงกระโดดกระโดดเข้าหารถ
คุณคิดดูดีว่าสภาพจิตใจครอบครัวจะรู้สึกยังไง
แต่เขาสนุกอะมันเราหรืออยากดังเลยเราก็ไม่รู้
อันนี้มันน่ามันแล้วมันเร็วอะค่ะคนมันแคปได้
และไอ้ที่คอมเมนต์ข้างคุณไม่ต้องไปอ่านหรอก

คนที่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับตำรวจ

แต่อย่างน้อยคือเคารพเขาหน่อยดีเขาเสียไปแล้ว

เกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ

จุดตรงนี้ตรงแยกวัดศรีเอี่ยมถนนบางนาตราด
เขามีการตั้งด่านคุณผู้ชมเป็นการตรวจควันดำจากรถบรรทุก
แล้วก็รถที่มีค่าเกินมาตรฐานด่านตรงนี้ด่านถูกต้องนะ
ควันดำ ใช่ด่านถูกต้องแล้วก็มีป้ายชัดเจน
ส่วนดาบตำรวจภาสกรเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่บริเวณจุดคัดรถ
ก่อนที่จะเข้าไปยังจุดตรวจในเลนซ้ายของถนน
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจนายนี้เนี่ยกำลังโบกรถบรรทุกจากเลนกลาง
ให้เข้ามาทางเลนซ้ายเพื่อมาตรวจสอบควันดำจากท่อไอเสีย
แต่ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้ค่ะไม่รู้ว่ามองไม่เห็นด่านหรืออะไรไม่ทราบ
ขับแซงรถบรรทุกในเลนซ้ายด้วยความเร็ว
เขาบอกว่าอาจจะถูกรถบรรทุกบังอยู่
จนไม่สามารถเห็นว่ามีการตั้งด่านอยู่
แล้วก็เลยมาพุ่งชนกับดาบตำรวจภาสกรที่อยู่ที่เลนซ้าย

แต่ว่าอาการมันสาหัสก้านสมองตายกระโหลกร้าวแล้วก็เลือดคั่งนะคะ

ทำให้ไม่สามารถยื้อชีวิตของดาบตำรวจพาสวีได้
แต่ว่าโลกโซเชียลเขาไปลงไว้แบบนี้
ถนนมีไว้ให้รถวิ่งไม่ใช่มีไว้ให้สิ่งมีชีวิตกระโดดไปขวาง
ประโยคตรงนี้แหละครับทำให้ทางญาติรู้สึกเสียใจ
โลกโซเชียลนำข้อความไปโพสต์แบบนี้
นำภาพคนในครอบครัวที่เสียชีวิตและเป็นตำรวจไปโพสต์ไว้
ที่น้องสาวดาบตำรวจบอกนะคะว่า
ตำรวจเองก็มีลูกมีเมียคงไม่คิดสั้น
ขณะจะไปกระโดดขวางรถทำให้ตัวเองบาดเจ็บ
ใช่นะครับส่วนทางด้านรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจจราจร
พันธบรวจเอกนิธิธรจินตกานนท์นะครับ
ก็บอกว่าตอนนี้ได้เตรียมช่วยเหลือครอบครัวของ
ดาบตำรวจพาสวีเต็มที่เพราะถือว่าปฏิบัติหน้าที่
เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ส่วนเรื่องของการโพสต์ทั้งภาพและข้อความลงในโลกโซ

ขับรถโดยประมาทเป็นผู้อื่นให้
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตนะครับ

แสงนิยมเป็นคนขับรถกระบะนะครับ อืม